หมาตัวหนึ่งที่ชอบไปวิ่งนำหน้านักศึกษาในกิจกรรมรับน้องที่พากันขึ้นดอยกันไป ค่ะ
แต่สุดท้ายเป็นเรื่องเศร้าเพราะไปเจอว่ามันตายถูกเอาซากไปทิ้งไว้ข้างทาง
คนก็โอ้โหแบบเจ้าเตี้ยต้องไม่ตายฟรี
เพราะว่าหลายคนก็รักมันเนอะผูกพันกับมัน
แต่ว่าล่าสุดนะครับศาลมีคำสั่งแล้วนะครับนะฮะให้ตำรวจนายหนึ่งครับนะจำคุกหกเดือนไม่รอลงอาญาฐานอุ้มเจ้าเตี้ยไปฆ่า
โอ้โหแฟนคลับร้องไห้เลยเตี้ยไม่ตายฟรีแล้วนะครับ
วันนี้เก้านาฬิกาครับศาลจังหวัดเชียงใหม่นัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่อัยการเป็นโจทก์ฟ้อง
สิบตำรวจโทปริญญาปัญญาบุตรหรือว่าแบงค์อายุสามสิบปีเป็นจำเลยในความผิดลักทรัพย์ในเวลากลางคืน
โดยใช้ยานพาหนะทารุณกรรมสัตว์โดยที่ไม่มีเหตุอันควร
โดยทางด้านของจำเลยรวมทั้งทางด้านของเจ้าของพี่เตี้ยคือนายสมศักดิ์
สารมีคำพิพากษาจำคุกจำเลยหกเดือนไม่รอลงอาญาครับในฐานความผิดทารุณกรรมสัตว์
ส่วนคำผิดฐานลักทรัพย์ยกฟ้องเนื่องจากว่าไม่ปรากฏชัดในส่วนความผิด
ตรงนี้ในส่วนของความเป็นเจ้าของสุนัขนะครับแฟนคลับเองพอฟังคำพิพากษาหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจครับ
เพราะว่าเจ้าเตี้ยไม่ตายฟรีแล้วขอบคุณศาลที่คืนความยุติธรรมให้กับเจ้าเตี้ยมชครับ
สัตว์จะเข้าใจอารมณ์นี้นะ โอ้เขารักของเขาอะนะ ใช่ค่ะ
คดีนี้นะฮะได้รับความสนใจจากสังคมมากนะเพราะว่าเป็นคดีสะเทือนใจคนรักสัตว์มาก
เพราะว่าพี่เตี้ยมชเนี่ยนะฮะคือคือเป็นหมาพันธุ์ไทยลูกผสมตัวผู้นะ
ตัวเนี่ยสีน้ำตาลน้ำตาลขาวมันอายุแปดขวบอะคุณผู้ชมคือมันเป็นขวัญใจของนักศึกษา
เพราะว่าคือเวลามีกิจกรรมรับน้องขึ้นดอยนะก็จะไปวิ่งนำหน้าขบวนตลอดเลยนะ
จนกลายเป็นขวัญใจในโลกโซเชียลก็พากันแชร์กันไปแต่สุดท้ายเจ้าเตี้ยเนี่ย
อุ้มไปฆ่าอย่างทารุณก็เลยนำไปสู่การแจ้งความตำรวจนะดำเนินคดีกันกับจำเลย
เพราะว่าไปเห็นในกล้องวงจรปิดนะเพราะว่าเป็นคนพาเจ้าเตี้ยมชเนี่ย
ขี่รถขึ้นรถจักรยานยนต์ออกไปนะฮะแล้วก็มีการเรียกร้องโพสต์ว่าเออตามหาซิว่า
ใครเอาเจ้าเตี้ยไปเอาไปที่ไหนเจ้าเตี้ยต้องไม่ตายฟรีสุดท้ายจำเลยก็คือ
ตำรวจโทปริญญาอ้างว่าไม่ได้ลักทรัพย์นะแค่พามาไปนั่งรถเที่ยว
และเกิดอุบัติเหตุนะฮะคือเขารับสารภาพแค่เอาซากมันไปทิ้ง
ก็นำไปสู่การสอบพยานนะฮะทั้งสองฝ่ายทั้งหมด ยี่สิบสาม ปาก
ก่อนที่นัดอ่านคำพิพากษาในช่วงเช้าวันนี้นะครับล่าสุดผู้สื่อข่าวรายงานว่า
ตำรวจโทปริญญาพร้อมกับทนายความได้ขอยื่นประกันตัว
ระหว่างอุทธรณ์แล้วสารก็ได้อนุญาตให้ประกันตัววงเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทไปนะครับ
ก็จะสู้คดีอย่างถึงที่สุดต่อไปนะครับ